มองเห็นหลายคนที่อยู่ภาคเหนือ

เลขตัวเดียวบ้างเก้าองศาสิบองศาสิบเอ็ดองศา
นักท่องเที่ยวก็เลยเดินทางไปเที่ยวชมกันแบบคึกคักเลยค่ะ

ที่เห็นเป็นเกร็ดใสขาวอะ

เหมือนมีคนเทน้ำแข็งลงไป

มันจะเกาะอยู่ตามราวบันไดบนยอดย่าหรือว่าบนพื้นนะคะ
สิ่งนี้ที่เราเรียกกันว่าเหมือยขาบ
หรือถ้าคนอีสานแถบอีสานเขาจะเรียกว่าแม่คณิ้ง

พอเมื่ออุณหภูมิลดต่ำกว่าศูนย์องศาเซลเซียส
ก็จะค่อยเปลี่ยนสถานะเป็นเกล็ดน้ำแข็ง
เยือกเย็นเหน็บหนาวและขาวโพลนตามพื้นดิน
บนยอดใบไม้ยอดย่า
แล้วก็ถ้าเกิดว่าพอมีแสงแดดออกมันก็จะละลายหายไป
นะถ้าเกิดไปถึงก็เตรียมน้ำนงน้ำแดงนมข้นเนอะ
ก็ลาดลงไปตักกินอร่อยดีจัง

นั่นดิ แหมแต่ดูนะคะคุณเห็นไหม
ว่าความงามทางธรรมชาติของทางภาคเหนือมันสวยงามแบบนี้จริงเนาะ
ทางด้านนายเกรียงไกรชัยพิเศษ
หัวหน้าอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ค่ะบอกว่า
การเกิดเหมือยขาบนี้นะถือว่าเป็นการเกิดขึ้น
ครั้งที่สองของปีนี้แล้ว
ก็เลยทำให้บรรดานักท่องเที่ยวที่สนใจขึ้นมาเที่ยวกันแบบโหเยอะมาก
มากันตลอดทั้งวันแล้วคุณดูบรรยากาศเห็นไหม
เป็นวิวทะเลหมอกเห็นพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกแบบนี้เนาะ
ช่วงนี้ใครอยากจะไปเที่ยวเนี่ยก็ไปได้นะคุณผู้ชมบอกแบบนี้
แต่ยังต้องมีการระวังดูแลตัวเองกันมาก
บางจังหวัดเขายังให้เราเดินทางไปท่องเที่ยวกันได้อยู่นะจ๊ะ
คุณไปแล้วไปเที่ยวเนี่ยวิธีการดูแลตัวเองก็คืออะไร

แล้วก็เว้นระยะห่างกันสักนิดนึงระหว่างคนหน้ากับเราหรือคนข้าง
แล้วก็อย่าลืมที่สำคัญล้างมือกันบ่อย
เจลแอลกอฮอลหรือล้างมือตามจุดที่เขาแจกเจลแอลกอฮอลนี่แหละค่ะ
ก็รักษาสุขภาพด้วยให้ร่างกายเราแข็งแรง
ให้ร่างกายเราอบอุ่นเสื้อผ้าอะไรอย่างนี้

คอยฝากเตือนกันนะใครที่ไปทงไปเที่ยวอย่างคุณพ่อคุณแม่ผม

ส่วนคุณพ่อผมนี่ใจแตกตะเลิศหนีไประยองแล้ว
ไปตีกอล์ฟไปตีกอล์ฟ

เพราะผมรักที่นี่อยากจะทำงานทุกวี่วันเลยทีเดียว